วันนี้เราให้ท่านดูคลิปที่หญิงสาวคนหนึ่งได้โพสต์
เพื่อเตือนภัยเอาไว้นะครับเกี่ยวกับการจอดรถนะ
ขนาดจอดในซอยของบ้านพักแท้นะในกรุงเทพในลาดพร้าวซอย๑
กลางเมืองแท้ถูกต้องก็ยังมีชายหนุ่มคนหนึ่งนะฮะ
ที่ไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงตัวหนึ่งเดินเข้ามาที่รถ
พยายามที่จะเปิดรถของเธอแล้วถอดกางเกงด้วยช่วงนึงอะ
จังหวะเดินแล้วผ่านกล้องไปแล้วไปถอดกางเกงอยู่ข้างรถ
แล้วก็จะเปิดประตูขึ้นมา ถูกต้อง เธอเลยบีบแตรไง
ก็ตกใจดึงกางเกงขึ้นมา เธอก็ตั้งสติได้
ล็อกรถนะบีบแตรเปิดไฟใส่ มันก็เดินหายไปค่ะ
คือเนี่ยเป็นซอยถนนส่วนบุคคลที่เขาจะจอดรถแถวนี้กันแล้วก็เข้าบ้าน
ใช่ไหมแถวนั้นก็มีหอพักอยู่ด้วย
ด้านหน้าสุดของซอยเนี่ยเป็นประตูค่ะ
จะต้องเปิดแล้วก็ถอยรถเข้ามา
แล้วเดี๋ยวต้องไปปิดประตูด้วยใช่
เธอบอกโชคดียังไม่ลงจากรถ นี่ ยังไม่ลงใช่ค่ะ
แต่มันเห็นหน้าชัดเจนไงหน้าตารอยสักรอยอะไรคือ
ตำรวจตามไม่ยาก ใช่เธอเนี่ยนี่อันนี้บีบแปรแล้วนะ อ่า
จังหวะกล้องไม่มีเสียงนะฮะก็เดินไปค่ะ
เดินแบบจะไปไม่ไปอีกนะ จนเขาต้องเปิดไฟสูงใส่ด้วย ค่ะ
อันนี้ตอนขาเดินเข้ามานะครับอืม
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาวันเดียวครับที่สุดแล้วก็สืบสวน
จนสามารถติดตามจับกลุ่มตัวนายคนนี้ได้แล้วนะฮะ
เป็นชาวกัมพูชาครับเป็นแรงงานต่างด้าว
ลักลอบเข้ามาอย่างผิดกฎหมายด้วยนะ
ชื่อว่านายแกมนามสกุลเรียวอายุยี่สิบแปดปีนะครับ
ก่อเหตุไปเนี่ยฮะพยายามจะเข้าไปทำอนาจารย์หญิงสาวในซอยราชพร้าวหนึ่งนะครับ
ชุดสืบสวนของสนผลโยธินจับกลุ่มได้ก็เนื่องจากไปไล่ตรวจสอบภาพ
แล้วก็เทียบเคียงรูปร่างรอยสักที่ลำตัวแล้วก็แขน
จนรู้เบาะแสว่า นายคนนี้ตามภาพจากกล้องหน้ารถของผู้หญิงผู้เสียหายเนี่ย
มีอาชีพรับจ้างอาศัยอยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ
พอนายแกมเรียวถูกจับได้ตำรวจสนผลโยธินก็ประสานให้หญิงสาวผู้เสียหายมาชี้ตัว
เธอก็ชี้ยืนยันเลยว่าโอ้โหนี่เลยใช่เลยจำได้เลยคนนี้นะครับ
จากการตรวจสอบประวัตินายแกมเรียวพบว่าเป็นแรงงานต่างด้าว
หลบหนีเข้าเมืองมาอย่างผิดกฎหมายตรวจเลือดแล้วไม่พบสารเสพติดนะครับ
แต่จากการสอบสวนยอมรับสารภาพว่าที่ก่อเหตุในขณะนั้นเนี่ย
ทำจริงเพราะว่าเมาแล้วมีอารมณ์ทางเพศ
เขาสารภาพใช่ไหมว่าเมา ถูกต้องและเกิดอารมณ์ทางเพศ โอ้โห
เห็นผู้หญิงขับรถมา ก็เดินไปหาก็เลยถอดกางเกงเลยนะ
คือช่วงจังหวะที่กล้องหน้ารถไม่เห็นเพราะว่าเดินไปตรงข้างจะเปิดประตูอะ
เจ้าของรถก็บอกมันถอดกางเกงแล้ว ถอดกางเกงแล้วพยายามจะเปิดประตูอะ
พอเขาบีบแร่ล็อกรถก็เลยใส่กางเกงแล้วก็เดินไป
เดินออกไปนะครับแต่บอกว่าเพิ่งทำเป็นครั้งแรก
เหตุการณ์นี้นะครับหญิงสาวคนนี้ก็โพสต์เอาไว้นะครับ
เพื่อเตือนภัยผู้หญิงทุกคนที่ต้องขับรถคนเดียว
จอดรถคนเดียวในยามวิการจะที่ไหนก็แล้วแต่
พันธุ์ตำรวจเอกอิทธิเชษวงหอมหวนภูมิกับการสอนอพหลโยธิน
ได้ฝากแจ้งเตือนภัยสำหรับผู้หญิงทุกคนนะครับ
ถ้าท่านต้องเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้สิ่งแรก
หากอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ต้องรีบตั้งสติ
อย่าตกใจจนทำอะไรไม่ถูกที่สำคัญเลยคือ
อันดับแรกล็อกรถก่อน ห้ามลงจากรถ
หลังจากนั้นก็บีบแตรดังเพื่อให้ผู้เสียหาย
แบบผู้เสียหายคนนี้บีบแร่ดังเลยนะ
เพื่อให้คนก่อเหตุเนี่ยมันตกใจแล้วคนอื่นจะได้มาช่วยกันทันนะครับ
คนที่อยู่ใกล้ใกล้จะได้มาช่วย และถ้าเป็นไปได้
ถ้ามีกล้องหน้ารถแบบนี้อันนี้ก็โอเคเลยใช่ไหมเป็นหลักฐานชั้นดี
แต่ถ้าไม่มีกล้องหน้ารถกล้องหลังรถถ้าเป็นไปได้
พยายามถ่ายรูปถ่ายคลิปเอาไว้
จะได้ตามตัวคนก่อเหตุได้ง่ายนะครับ
เหตุการณ์นี้ทางผู้หญิงที่เขาเป็นผู้เสียหาย
เขาก็กังวลว่าจับได้ก็จริง
ถ้าถูกลงโทษดำเนินคดีอะไรก็แล้วแต่
มันจะย้อนกลับมาก่อเหตุหรือมาทำร้ายเธอไหม
ตำรวจบอกว่าไม่ต้องห่วงนะฮะเพราะว่านายคนนี้
เข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผลักดัน
กลับกัมพูชาไปเลย เดี๋ยวส่งตม.
กลับกัมพูชาไปเลย ค่ะตัวผู้เสียหายเขาก็ขอบคุณ
ขอบคุณสื่อด้วยที่ช่วยกันนำเสนอข่าว อ่า ขอบคุณสนพลโยธิน